การจัดงานรำลึกไว้อาลัยถึงการจากไปของคุณตังโม

ถือว่าครบรอบหนึ่งเดือนเต็มของการจากไปนะคะ

บรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยแฟนคลับก็เดินทางมาทยอยวางช่อดอกไม้อย่างต่อเนื่อง
ตามกำหนดที่เขามีนัดหมายจะทำกิจกรรมกันในวันนี้เนี่ยนะคะ
กิจกรรมจะเริ่มต้นตอนบ่ายโมงค่ะ
แล้วเราก็ได้คุยกับแฟนคลับที่เดินทางมาเพื่อที่จะร่วมงานนะคะ
อย่างคุณซีคุณซีเนี่ยมาจัดเตรียมสถานที่แล้วก็บอกกับนักข่าวนะ

ก็จะมีการร่วมกันร้องเพลงเพื่อเป็นการรำลึกถึงพี่แตงโม
แล้วก็อยากให้แฟนคลับของพี่ตังโมเนี่ย
เดินทางมาที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งมากันเยอะ
โดยในงานก็จะมีการวางรูปถ่ายของคุณตังโม
มีจุดวางดอกไม้แล้วก็มีกระดานสำหรับติดข้อความ
ให้ทุกคนเขียนถึงคุณตังโมเห็นไหม
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นป้ายว่าไม่มีวันไหนไม่คิดถึงนะคะ
แล้วนอกจากแฟนคลับที่ตั้งใจมาร่วมกันจัดงานในวันนี้แล้วค่ะ
ก็ยังมีสสเต้มงคลกิจ
คุณสสเต้เนี่ยแม้ว่าจะประกาศยุติบทบาท
ที่จะออกหน้าช่วยเหลือในคดีตังโมแล้ว
แต่สสเต้บอกว่าเบื้องหลังก็ยังทำอยู่

ว่าจะไปร่วมงานรำลึกการจากไปของคุณตังโมด้วย
ส่วนคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตแฟนนุ่มเนี่ยนะคะ
ในไอจีก็ยังเคลื่อนไหวอยู่โพสต์ภาพวันเก่า

แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้นะคะว่าทริปสุดท้าย
แต่ไม่ท้ายสุดคิดถึง
แล้วก็มีเขียนข้อความนะคะ My Beloved แล้วก็มีแฟนคลับมีคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาส่งกำลัง
ใจให้กับคุณเบิร์ตแล้วก็ร่วมแสดงความอาลัยนี่ถือว่าเป็นครบรอบหนึ่งเดือนของการจากไป

เรื่องของการอาลัยที่ยังมีคนรักคุณตังโม